คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ลบบุรีมีอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลัก

ทำให้เด็กชายวัยสิบสองขวบ

กระเด็นไปกระแทกกับป้ายทางเข้าปั๊มน้ำมันเสียชีวิตขาที่
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ทันทีที่เห็นศพของเด็กชายวัย สิบสอง ขวบ แม่และญาติๆทรุดลงกับพ
ร้องไห้แทบขาดใจ หลังเห็นสภาพศพของลูกชายอัดติดกับป้ายทางเข้าปั๊มน้ำมัน ช่วงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ถนนพหลโยธิน หมู่ สี่ ตำบลท่าแค อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เศษชิ้นส่วนศพกระจัดกระจาย รถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่ในสภาพพังเสียหาย
โดยมีถุงมือประตูฟุตบอลและมีดตกอยู่ด้วย

นางกัญญพัฒน์กล่ำนาคอายุหกสิบสองปีคนขับระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุเปิดไฟเลี้ยวซ้ายจะเข้าปั๊มน้ำมัน
แต่จู่ผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์มาชนด้านซ้ายอย่างจัง
กระเด็นไปฟาดกับป้ายที่อยู่ทางเข้าจนเสียชีวิต

บนถนนสาย สามศูนย์สี่ ชาเชิงเซากบินบุรี
ในพื้นที่หมู่สามตะบนลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรี
ทำให้ด้านหน้ารถเก๋งพังยับเยินแตงโมบนรถกระบะตกแตกเกลื่อนถนน
ตรวจสอบภายในรถเก๋งพบหญิงสาวอายุประมาณ สามสิบ ปีได้รับบาดเจ็บ
มีอาการแน่นหน้าอกกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับรถกระบะระบุว่ากำลังขับรถไปส่งแตงโมให้ลูกค้า
แต่จู่ๆผู้บาดเจ็บก็ขับรถเก๋งมาชนท้ายอย่างจัง ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากคนขับมีอาการหลับใน
อีกรายที่จังหวัดปราจีนบุรีนักประดาน้ำช่วยกันงมศพนายรมบุญมีอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี
ขึ้นมาจากสระน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่บ้านระเบาะนาหมู่สามตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์
ออกตามหาแต่ไม่พบตัวก่อนพบร่องรอยรถไหลลงไปในสระน้ำและมีโทรศัพท์ของผู้ตายตกอยู่ข้างทาง
จึงแจ้งกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ จนพบศพจมอยู่ในสระน้ำดังกล่าว ที่จังหวัดตากเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ไหลถอยหลังชนภูเขาช่วงหลัก
โลเมตรที่ ยี่สิบแปด ถนนสายตากแม่สอดในพื้นที่ตำบลพะวออำเภอแม่สอดทำให้รถขวางการจราจร
เพราะเป็นช่วงที่รถจะไปส่งของฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
ทหารและตำรวจช่วยกันอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
และให้บริษัทเจ้าของรถดำเนินการเคลื่อนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุ